เรื่องเกี่ยวกับหมาหมาคุณคราวนี้หมาไปฉี่รดต้นไม้ ครับ
ไปฉี่รถไอ้พืชผักที่เขาปลูกไว้อ้าวมันกลายมาเป็นเรื่องเพราะอะไร
มีคนเอาก้อนหินไปทุบหมาค่ะแล้วก็ปะทะคารมกันเดือดแบบนี้เลยค่ะ
อ่านี่ทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนดูนะ ว่า โอ้โห คุณ เนี่ยเห็นจังหวะนี้ไหมอะ โอ้โห
คือเงื้อสุดมือเหมือนกันนะในการเอาก้นหินแล้วก็ทุบไปที่หมานั่น
ก็เอาคลิปมาโพสต์เห็นเลยว่าผู้ชายคนนี้ค่ะ
เขาเอาก้อนหินเหมือนกับแบบจะมาทุบหมาเนาะซึ่ง หมาตัวสีดำตัวนั้นมันอยู่ตรงนั้นนะคะครับ
แล้วเจ้าของหมาเป็นคนถ่ายคลิปเหตุการณ์นี้ไว้นะ หลังจากนั้นเนี่ยพอผู้ชายคนนี้เขารู้แล้วแหละ
ว่าเจ้าของหมาถ่ายคลิปไว้แล้วก็มีการสวนกลับเหมือนกัน
บอกว่าอ้าวก็หมาเนี่ยมาอยู่ในเขตบ้านพักของเขาเนี่ยแล้วมาฉี่รถต้นไม้รถพืชผักสวนครัว
มะเขือเทศพริกที่เขาปลูกไว้ด้วยเป็นเจ้าของอะทำไมไม่ดูแลสุนัขตัวเองล่ะ
และที่ทำเนี่ยทุบเฉยไม่ได้ให้มันตายซะหน่อยแล้วมีการท้า
ถ่ายคลิปไปแล้วใช่ไหมเอาไปลง เฟซบุ๊ก เลยโอ้โหเหตุการณ์นี้ขอดูคลิปเต็มๆหน่อยค่ะ
อย่าซูมเข้าไปเลยนะคะว่าเลือด เลยให้ดูด้วย หมามึงอะอยู่ในเขตที่กู อยู่ในเขตที่กู ทุกคนเห็นหมดแล้วค่ะ อันนี้บ้านลุงนบหรือเปล่า

คือให้ดูเขตเลยเสาหลักอยู่ตรงนี้นะอย่างนี้
แล้วหมาเนี่ยเข้ามาในเขตบ้านเขาตัวสีดำตัวนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่บ้านยางชุมที่อำเภอกุยบุรีของประจวบนะ

เขาบอกหมาเขาน่ะไอ้โซ่ที่คล้องคอมันหลุด
ทีนี้หมาก็เลยวิ่งไปไปฝั่งเขตบ้านเขา

แล้วก็ไปฉี่รถพวกพืชผักสวนครัวของเขา
แล้วหลังจากนั้นน่ะหมาเขาก็โดนผู้ชายคนนี้ทำร้ายค่ะ
ถามว่าพี่พี่แล้วพี่ไปทำอะไรหรือยังบอกตำรวจหรืออะไรหรือยัง
แจ้งความแล้วค่ะอยู่ที่สพบ้านยางบ้านยางชุมกุยบุรีเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างลงพื้นที่

เรื่องทารุณกรรมสัตว์เอาก้อนหินไปทุบหมาแบบนั้นน่ะนะคะ